อีกหนึ่งจังหวัดที่เราจับตามองคือที่ชุมพร
คุณผู้ชมครับตอนนี้ทุกภาคส่วนที่ชุมพรก็เตรียมพร้อมรับมือกับพายุที่จะเข้ามา
ซึ่งอาจจะทำให้มีเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพันธุ์ได้
ตอนนี้มีการจัดชุดช่วยเหลือทางน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาไว้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็ยังมีฝนตกลงมาบ้างแต่ว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับ
หรือว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีการเกิดพายุด้วยเหมือนกันนะครับ
ติดตามบรรยากาศได้พร้อมกันกับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่ครับ
สภาพอากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้บริเวณจังหวัดชุมพรนะครับโดยเฉพาะบริเวณปากน้ำชุมพรแห่งนี้นะครับยังคงไม่มีพายุฝนหรือว่ามีลมแรงแต่อย่างใดนะครับซึ่งบรรยากาศแบบนี้ก็เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงวานนี้แล้วครับและก็เมื่อคืนตลอดทั้งคืนนะครับเท่าที่ผมได้เฝ้าติดตาม ในการที่จะเกิดพายุฝนหรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆนั้นก็ไม่มีเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับจนล่วงเลยมาถึงช่วงเช้าและจนถึงขณะนี้ครับ
โดยพบว่าบรรยากาศในขณะนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งและก็ฟ้าเปิดครับ
และนี่นะครับก็เป็นสภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับที่บริเวณปากน้ำชุมพรนะครับส่วนทะเลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือทะเลบริเวณปากน้ำชุมพรซึ่งก็จะเห็นว่านะครับในทะเลนั้นก็ไม่มีลมพายุหรือว่าคลื่นลมแรงแต่อย่างใดนะครับมีเพียงคลื่นตามปกติของท้องทะเลเท่านั้นส่วนบรรยากาศที่บริเวณริมฝั่ง
ประมงนั้นจอดเรืออยู่บริเวณริมตลิ่งจำนวนมากบริเวณคลองปากน้ำชุมพรแห่งนี้นะครับส่วนการดำเนินชีวิตของผู้คนนั้นก็ยังคงดำเนินไปตามปกติแต่ว่าในช่วงนี้นะครับจะมีชาวประมงหรือว่าชาวบ้านนั้นค่อนข้างที่จะบางตาเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูมรสุมประจำปีของจังหวัดชุมพรอยู่แล้วนะครับชาวประมงส่วนใหญ่ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ และก็ในขณะนี้นะครับยังไม่มีท่าทีของ ของการเกิดพายุฝนหรือว่า
ตามคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาแต่อย่างใดนะครับยังคงเป็นสภาพอากาศที่ปลอดโปร่งโล่งสบายทีเดียวครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับก็ทางด้านของนายธีรวัฒน์ธีระรัฐพลนะครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุกรมอุตุนิยมวิทยาชุมพรกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ได้คาดการณ์ว่าพายุดีเปรสชันจะอ่อนกำลัง
ลงนะครับก่อนขึ้นฝั่งจังหวัดชุมพรเมื่อประมาณเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มของคืนวานนี้นะครับและก็ในส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะเคลื่อนลงสู่ทะเลอันดามันในวันนี้ ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้เกิดพายุฝนและก็มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากบางพื้นที่ในเขตภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดชุมพรนะครับแต่ว่าเท่าที่การคาดการณ์ของ กรมอุตุนิยมวิทยานั้นก็ยังไม่มีพายุฝนเกิดขึ้นแต่อย่างใดครับ
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากบริเวณปากน้ำชุมพรครับ